คุณผู้ชมทีนี้หนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีค่ะบอกว่าเครียด
กระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตายนะคะ
จังหวะที่จะก้าวลงมากระโดดลงมา
พลเมืองดีไปเจอพอดีพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนาน
ก็คิดในใจว่าฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจได้

อย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่าโดดอย่าเอ้ยก่อนดีๆก่อนดี ก่อนดีก่อนดี ก่อนดีๆก่อนก่อนดีๆก่อนเชื่อเรา
ว่าเขาแฟนแฟนเขาทิ้งแล้วแฟน

ตอนที่เขาจับมือเดียวแบบนี้ นี่นี่นี่

เบิร์ตแล้วฝนตกด้วยมันลื่นใช่

หวัดเสียวมากนี่ไงถึงบอกว่าพลเมืองดีบอก
คือตอนนั้นคิดว่าฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ

เห็นไหมคะถ้าเกิดว่าดูสังเกตพื้นถนนเนี่ย

นี่น้ำยังจับราวสเตนเลสอยู่เลยนี่

ถ้าเกิดว่ามันลื่นและพลาดพลั้งลงไป

ถ้าเกิดว่าวัดความสูงจากราวเนี่ยราวสะพานไปจนถึงพื้นด้านล่างพี่เบิร์ต
เมตรได้ไหม ก๊อฟห้าเมตรค่ะ ประมาณนี้ห้าเมตรนะคะทำท่าจะโดดไปหลายรอบแล้วอะ
จุดเกิดเหตุคือบริเวณถนนบรมราชชนนีช่วงซอยหกสิบ
แขวงสาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครเลย
ทีนี้คุณเห็นไหมว่าพลเมืองดีขึ้นไปหลายคนนะ
เกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนานพยายามช่วยพูดให้ผู้ชายคนนี้ผ่อนผ่อนคลาย
เปลี่ยนใจอย่าคิดสั้นฆ่าตัวตายแล้วจังหวะนั้นเขาก็ช่วยกันหลายแรง
คุณผู้หญิงรีบโทรหากู้ภัยตำรวจสนธรรมศาลาให้มาช่วย
พอเจ้าหน้าที่มาถึงค่ะชายคนนี้นี่เนี่ยโอ้โหจังหวะนี้คุณดูนะ
ก็พยายามทำท่าจะกระโดดสะพานท่าเดียวเลยอะใช้เวลาเกลี้ยกล่อมเนี่ยกว่าสามสิบนาที
สุดท้ายคุณดูนะค่อยดูนะช่วยได้ไหม
คุณตำรวจคุณกู้ภัยประชาชนพลเมืองดี

สุดท้ายค่ะคุณไปอุ้มมาจากขอบสะพาน อุ้มมา ช่วยได้สำเร็จค่ะ
ช่วยได้สำเร็จนะคะ
แล้วเทวดาเดินดินพ่อพระของเราคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็มาด้วยนะคะ

ทีนี้จังหวะที่อุ้มขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมอุ้มขึ้นมาแล้วนะ
โล่งใช่ไหม โล่งลุ้น
เออ เจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจทั้งพี่น้อง

พยายามสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะหนุ่ม
อายุสามสิบเอ็ดปีเท่านั้นคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย
ผู้ชายคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเป็นช่าง
ช่างก่อสร้างอยู่ไม่ไกลจากสะพานลอยจุดเกิดเหตุ
แต่ถูกแฟนสาวเนี่ยเก็บกระเป๋าเสื้อผ้า
แล้วนำเงินเดือนทั้งเดือนของเขาเนี่ยจำนวน ห้าพัน บาท
หนีออกไปจากห้องพักก็เลยเครียด
เพราะไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนมาประทังชีวิต
โหคุณห้าพันเนี่ยเขาใช้ทั้งเดือนนะครับแล้วที่สำคัญวันนี้
เขาต้องไปพบแพทย์เรื่องโรคลมชักซึ่งเป็นโรคประจำตัวของเขาด้วย
แถมเงินก็ไม่มีส่งให้พ่อแม่เลยน้อยใจเลยท้อใจค่ะ
ไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็เลยหาทางออกที่สะพานลอยเนี่ย
คิดสั้นจะฆ่าตัวตายก่อนที่จะคิดสั้นไปดื่มเหล้าย้อมใจมาก่อน
ดื่มเหล้าย้อมใจสักพักหนึ่งเอาล่ะพอเริ่มสติไม่ค่อยมีแล้ว
จากฤทธิ์เหล้านะเขาก็เลยคิดว่าจบแล้วยอมจบชีวิตด้วยการกระโดดสะพานดีกว่า
แม่อยู่กับพี่นะพี่ก็ต้องทำให้เขาสำเร็จนะถ้าพี่เป็นอะไรไปอะความหวังของแม่พี่จะจบอยู่แค่นี้เลยนะหรือว่าได้ตังค์ไปพี่เอาไปเริ่มใหม่นะพี่นะเชื่อผมนะ เรื่องแค่นี้มันไม่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยโอ้พี่ไม่น่าคิดสั้นเลย ดีไม่เป็นอะไร

ทีนี้ตอนที่เขาพูดคุยกับตำรวจแล้วก็กู้ภัยเนี่ยฮะจังหวะนี้เห็นไหมคะ
คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะก็ มาถึงมาพูดคุยสอบถาม

ว่าเดี๋ยวจะช่วยสมทบทุนในการรักษาโรคลมชัก

แล้วก็จะมีการรวบรวมเงินส่วนหนึ่ง
ให้ดำรงชีวิตต่อชีวิตต่อลมหายใจด้วยนะคะ
แต่มีข้อแม้นะมีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
บอกว่าต้องไม่คิดสั้นแบบนี้อีก
แล้วสุดท้ายกู้ภัยก็นำตัวผู้ชายคนนี้
ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครปฐมค่ะ

แต่ยังไงก็ตามนะอีกจากในข่าวเนี่ยนะครับ
พี่ไทยมาช่วยแล้วแต่อย่างหนึ่งที่อยากจะขอพี่ลูกพี่เอาไว้นะ
มันเสริมแรงกันมันเสริมแรงกันแล้วก็อาจจะทำให้พี่ตัดสินใจแบบนี้ ใช่ ค่ะ
เงินหาใหม่ได้ ถ้าเขาไม่รักเราแล้วจริงๆเดี๋ยวเราก็หาคนใหม่ได้ อืม
ขอให้เป็นคนดีเท่านั้นก็พอ ใช่อย่าเสียใจที่คนไม่ดีคนหนึ่งทิ้งเราไป